มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุ
ซึ่งต้องบอกว่าหวัดเสียวมากจริงแต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
ทำให้เกิดเสียงฮือฮาไปทั้งจังหวัดนะคะเป็นนาทีที่รถกระบะสองคันเนี่ย
ชนกันแล้วเสร็จแล้วพุ่งเข้าไปที่มอเตอร์ไซคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทาง

โอ้โหเป็นไงคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ กระบะสองคันเนี่ยชนกัน ครับ
ผู้หญิงคนนี้จอดกำลังจะดูซ้ายดูขวาแล้วมันแหวกไปอย่างนี้ค่ะ
ฮะ โอ้โห มองซ้ายมองขวารอดหวุดหวิดคือแหวกกลางไปเลย
คลิปนี้เนี่ยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้พอมีการเผยแพร่ออกไป
คือคนฮือฮากันมาก คนขับรถกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย ครับ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ต้องมีคนไปถามเธอเยอะแหละว่าเธอห้อยพระอะไรยังไง
ก็อยากรู้ว่าโอ้โหรอดรอดมาแบบคือสองข้างทางเนี่ยรถแรงทั้งคู่เลยนะคะ
ชนกันมานะคะเนี่ยค่ะคือเจ้าของกระบะคันนี้เนี่ย
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจอดจอดรถมอเตอร์ไซค์
สังเกตดูเส้นจราจรเขาจอดตรงนั้นเป๊ะเลยเขาไม่ได้ล้ำออกมา
คือถ้าล้ำออกมามันอาจจะอยู่ในวิถีที่รถพุ่งไปแล้วก็ชนเธอพอดี
ตรงนี้ ส่วนหนึ่งนะที่เห็นกับตาก็คือมันทำให้เธอรอด
ทำให้มันไม่ได้อยู่ในรัศมีของรถที่พุ่งไปอะค่ะพ้นพอดีเนี่ย
รถก็จะหลังคันหนึ่งหน้าคันหนึ่งคือถ้ามันไม่ใช่ตรงจุดนี้
รถก็พุ่งเข้าชนเธอเต็มเต็มเลยเหมือนกันนะคะเจ้าของรถกระบะสีดำบอกว่าเขาขับรถกำลังจะกลับบ้าน
พอมาถึงตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยมันมืดไปหมดรู้ตัวอีกทีก็ชนแล้ว
ก็ยอมรับผิดชอบนะคะค่าเสียหายทั้งหมดก็จะชดใช้ให้ค่ะ
นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่สิบมกราคมนะคะ
คลิปนี้อย่างที่บอกค่ะทุกคนพูดถึงการรอดชีวิตอย่างบุดหวิด
ของคนขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้ฮือฮากันทั้งจังหวัดค่ะว่า
รอดมาแบบบุดหวิดจริงเนี่ยเข้ามาเข้าบ้านคันหนึ่งซ้ายคันหนึ่งขวาคันหนึ่ง
นะแต่ตรงกลางรถมอเตอร์ไซคันนี้รอดหวุดหวิดค่ะผู้สื่อข่าวไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะเธอบอกกำลังจะกลับบ้านก็จอดมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นนะคะ
จะมองดูรถซ้ายมองดูรถขวาตอนนั้นเนี่ยกระบะสองคันชนกัน
แล้วพุ่งมาที่เธอแต่โชคดีค่ะ
คันหนึ่งออกซ้ายคันหนึ่งออกขวาผ่านหน้าไปอย่างฉิวเฉียด

ก็จอดก็คือเห็นเห็นรถมาสองคันเนอะ
แล้วยายก็จอดรออยู่แล้วพอดีสองคันนั่นคือ

เขาคงเขาคิดว่าเขาไปทางตรงเนอะคันดำอะแล้วทางไอ้สีบอลเนี่ยเขา
ที่จริงเขาต้องยุดเนอะชะลอของอย่างนี้จะพอกันนะแต่
เขาก็ชะล้อกันนี่มันก็เลยชน มันก็เลยชนกัน
แล้วก็เข้ามาหายายอะจ้ะพุ่งเข้ามาหายายตกใจอย่างเดียวนะเพราะมันมันเร็วเกินนะ

คือบอกดูว่าเหตุการณ์ก็เหลียวไปดูเขาเหมือนกันนี่นะ ใจสั่นขาสั่นหมดอะ ใจเต้นใจสั่นขาสั่น โอ้โห ตกใจนะ แต่ว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ นะคะ โอ้ ฮะ